ส่วนบนถนนสายพัทลุงลำปำช่วงบ้านหัวควรระยะทางยาวกว่า ห้าร้อย เมตรเนี่ยมีน้ำท่วมสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรแล้ว
ซึ่งช่วงกลางคืนก็เต็มไปด้วยชาวบ้านนะคะที่เขาก็ออกมาเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเหวี่ยงแหหาปลากัน
จะได้นำไปประกอบอาหารรับประทานกันในครอบครัว บางคนก็เอาไปจำหน่ายหารายได้ในช่วงที่ไม่สามารถประกอบอาชีพหลักได้ค่ะ
ชาวบ้านหมู่สี่หมู่เก้าในตำบลลำปำและชาวบ้านชุมชนท่าน้ำหัวนอนในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงกว่าหกร้อยครอบครัว
ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับริมคลองลำปำตอนนี้ยังต้องอาศัยอยู่ในบ้านในน้ำในบ้านที่น้ำท่วมอยู่นะคะ
ช่างค่ายอภัยบริรักษ์ก็เร่งสำรวจบ้านเรือนและสถานที่ราชการที่ได้รับความเสียหาย
เพื่อจะเข้าฟื้นฟูช่วยเหลือแล้วก็ซ่อมแซมต่อไปค่ะ